แม่ผู้ปกครองประชาชนค่อนข้างเป็นห่วงบุตรหลาน
โดยเฉพาะกลุ่มที่ เด็กๆนะครับน้องๆที่อายุน้อยกว่าหกขวบนะครับ
มีประเด็นว่าเดือนกรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยก็จะมีการเปิดเทอมโดยเฉพาะโรงเรียนอนุบาล
ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่เด็กก็อายุน้อยกว่า หก ขวบ
ยังมีสถานดูแลเด็กนะครับแบบไปเช้าเย็นกลับ
แล้วก็มีศูนย์เด็กเล็ก ซึ่งกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจริงๆ
เดือนนี้เองก็เริ่มมีการทยอยเปิดละนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองมีคำถามว่า
ในกลุ่มเด็กเล็กเนี่ยจะดูแลอย่างไรครับค่อนข้างเป็นห่วงเพราะว่า
เราบอกว่าให้เว้นระยะห่างแต่ในกลุ่มเด็กเล็กๆเนี่ย
น่าจะยากนะครับเขาอาจจะเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เวลาไปที่ศูนย์เด็กเล็ก หรืออาจจะ การใส่หน้ากากอีกตัวหนึ่ง
เด็กเล็กๆเนี่ยมีโอกาสที่จะดึงออกบ่อยมากนะครับ
จะมีคำแนะนำอย่างไรในภาพรวมครับว่าผู้ปกครองควรจะดูแลลูกหลานอย่างไรครับ
ค่ะคำแนะนำสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ
สำหรับเด็กเล็กค่ะ ที่น่าจะมาปรับใช้ได้จริงค่ะ
ก็คือว่าในเด็กเล็กเนี่ยจะมีอาการป่วยได้ง่ายค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าสมมติว่าลูกหลานของเรามีอาการไข้
ไอเจ็บคอหรือว่ามีน้ำมูกค่ะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องช่วยเหลือกันค่ะ
ก็คือให้น้องๆหยุดเรียนก่อน อย่าเพิ่งไปโรงเรียนนะคะ
แล้วก็เฝ้าดูอาการอยู่ที่บ้าน ถ้าผ่านไป สองถึงสาม วันค่ะ
อาการป่วยยังไม่ดีขึ้น ก็ควรจะพาไปพบแพทย์
นอกเหนือจากนี้ค่ะ ถ้ามีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านค่ะ
สิ่งสำคัญก็คือไม่ควรให้เด็กเล็กนะคะ ก็คือลูกหลานของเรา
อยู่ใกล้ชิดกับผู้สูงอายุค่ะ เพราะว่าผู้สูงอายุก็จะมีโอกาสที่จะ
ถ้าหากได้รับเชื้อจริงๆ ก็มีโอกาสที่จะมีอาการรุนแรงนะคะ
สิ่งสำคัญนอกเหนือจากนี้ค่ะ ก็คือการส่งเสริมในเรื่องของอาหาร
ควรจะให้น้องๆค่ะได้รับประทานอาหารที่ถูกโภชนาการ
โดยควรเป็นอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะคะ ส่งเสริมให้ลูกหลานของเราค่ะ
ได้ออกกำลังกายทุกวัน แล้วก็นอนให้ได้อย่างน้อยวันละ เก้าถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะ
นอกเหนือจากนี้ค่ะ เวลาที่ไปโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านค่ะ
สิ่งสำคัญก็คือรีบกลับมาแล้วก็อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายด้วยสบู่นะคะ
แล้วก็เปลี่ยนชุดค่ะ เพื่อให้ร่างกายของน้องๆสะอาดเวลาที่เข้าบ้าน
นอกเหนือจากนี้ค่ะที่สำคัญคือวันหยุดค่ะ
ถ้าสมมติวันหยุดแล้วคุณพ่อคุณแม่จะพาลูกๆหลานๆไปเที่ยวนะคะ
ก็ควรจะเลือกในสถานที่ท่องเที่ยวที่คนไม่แออัดมากค่ะ
หรือว่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็ควรจะให้น้องๆค่ะ
สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเสมอ เวลาที่ออกไปข้างนอกค่ะ
ครับก็ได้คำตอบค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองน่าจะสบายใจนะครับ